คุณผู้ชมตามกันต่อหน่อยสำหรับคดีเรื่องของน้องโชคนะคะ
เด็กนักเรียนชั้นมสามที่สุดท้ายแล้วไม่ได้ถูกคีย์บอร์ดระเบิดใส่
แต่ถูกเพื่อนทำปืนลั่นจนน้องเสียชีวิตคาห้องเรียนนะคะ
วันนี้เนี่ยได้ไปคุยกับทางคุณครูแล้ว
คุณครูเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมคุณครูถึงแจ้งเจ้าหน้าที่ไปว่าคีย์บอร์ดระเบิดใส่น้องจนน้องเสียชีวิต
แต่ว่าวันนี้จะพาไปดูญาติญาติมีคุณแม่มีคุณยายแล้วก็ญาติญาติน้องโชคนะคะ
มาที่โรงเรียนไปที่ห้องคอมชั้นเกิดเหตุ
เพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้องโชคนะคะ
ก็ไปกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะคุณยายกับคุณแม่ค่ะ
ไปที่โรงเรียนวัดลาดประดุกนะคะทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่ห้องเรียนคอมพิวเตอร์บนชั้นสอง
อาคารเรียนระดับชั้นมัธยม ก็นิมนต์พระสงฆ์มาสวดเชิญดวงวิญญาณน้องโชคด้วยค่ะ
พอเข้ามาถึงชั้นสองห้องคอมได้ค่ะ นางยลดาคุณยายของน้องโชคค่ะ
ร้องไห้ออกมาเลยเนี่ยตรงจุดเนี้ยจุดที่น้องนอนเสียชีวิตคุณยายคือร้องไห้เลยนะคะ
แล้วก็ทำพิธีก็จุดท่งจุดทูบเรียกวิญญาณหลานชายกลับบ้าน
ก็มีคุณครูระดับชั้นมัธยมศึกษามาคอยดูแลแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับครอบครัวในการทำพิธีด้วยนะคะ
ที่ชอบชอบ
บ้านไม่ถูกยายมารับแล้ว

ยายไปแล้วนะจ๊ะ ยายนะ
โชคตามยายมานะโชคนะลูก

เนี่ยค่ะวินาทีที่เดินเข้ามาในห้อง
คือคราบลงคราบเลือดมันยังอยู่เลยค่ะ

แม่แล้วก็ยายก็ทำใจไม่ได้ร้องไห้กันนะคะ

มีคุณครูนัทยาค่ะคุณครูที่เป็นหัวหน้าระดับชั้นมหนึ่ง
ครูชำนาญการพิเศษของโรงเรียนวัดลาดประดุกเนี่ย
มาคอยดูแลคุณยายคุณแม่ด้วยนะคะ
รับปากเลยบอกว่าจะเป็นเจ้าภาพงานศพน้องโชคทั้งสามคืน

แล้วก็มีการมอบเงินเยียวยาให้กับครอบครัวแล้วหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
จากนั้นก็มีคุณครูที่เคยสอนน้องโชคนะคะ
เดินมาสวมกอดญาติของน้องโชค
แล้วก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
ในฐานะครูขอโทษที่ไม่ได้ปกป้องเด็ก

ขอโทษอีกทีเนาะครูไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย แล้วครูก็ไม่ได้ปกป้องเด็กเนาะ ครูเสียใจ น้องเป็นเด็กดีครูรู้น้องเป็นเด็กดีครูรู้
ครูสอนเด็กสอนน้องมาตลอด
กำลังเตรียมสอบทหารปีหน้าด้วย
นะเดี๋ยวครูประสาน รับศพเด็กมาถึงวัดเมื่อไหร่
แจ้งคุณครูเดี๋ยวครูบางส่วนจะไปรอ
ค่าใช้จ่ายอะไรให้เขาเขียนบิลไว้
ผู้หญิงชุดสีขาวนะคะก็คือคุณแม่ของน้องโชคนะคะ

คุณครูนัทยาเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้เราฟังค่ะ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยบ่ายโมงครึ่ง

เด็กมสองเนี่ยทยอยออกจากห้องคอม
แล้วเด็กมสามทับสองก็คือห้องของน้องโชคอะค่ะ

โดยมีคุณครูแจงครูประจำห้องคอมอยู่ในห้องด้วย
อยู่มีเสียงดังปั้งขึ้นมาดังลั่นเลย
ครูจันก็ตกใจวิ่งมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ภาพที่ครูแจงเห็นก็คือโชคนอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้นค่ะ
แล้วก็มีนักเรียนตะโกนขึ้นมาบอกคอมระเบิด
ครูณตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่ครูทำก็คือ
โทรหากู้ภัยให้มารับเด็ก

แล้วก็ให้เด็กทุกคนที่อยู่ในห้องคอมออกไปจากห้องให้หมด
ซึ่งครูนัทยาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมครูถึงแจ้งว่ามันเป็นคอมระเบิด อ่า
คือเบื้องต้นครูบอกว่าโรงเรียนมีมาตรการในการตรวจสอบนักเรียนก่อนเข้าพื้นที่ทุกวัน
คือจะมีการตรวจกระเป๋าหาสิ่งผิดกฎหมายอาวุธยาเสพติดต่าง
แล้วก็มีการถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานเพื่อรายงานตามขั้นตอนด้วย
ทีนี้เมื่อวานค่ะ เมื่อวานคือวันแรกที่เด็กผู้ก่อเหตุน้องต้า
มาเรียนเป็นวันแรกหลังจากที่หยุดไปนาน
เบื้องต้นตรวจสอบแล้วก็ไม่เห็นว่ามีการนำอาวุธติดตัวมาด้วย
แล้วก็บอกว่าโรงเรียนเองเนี่ยไม่ได้คิดจะปกปิดข้อเท็จจริงเพื่อปกป้องเด็กนะคะ